ออกมาซิ่งรถจักรยานยนต์ในช่วงกลางคืน

ลักษณะเป็นการออกมาขี่รถจักรยานยนต์เล่น

เสียชีวิตคาที่เลยแต่ช่วงที่แข่งกันเขาถ่ายคลิปไว้ได้ไปดูค่ะ
โอ้โหคือเห็นชัดชัดจะเลยเนี่ย
จังหวะเสียหลักแล้วก็ไปกระแทกแบรีเออร์ไฟลุกแบบนี้ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วคนซ้อนเสียชีวิตคาที่ คนซ้อนเสียชีวิตคาที่ คนซ้อน
เอาชีวิตคนอื่นไปทำแบบเนี้ย อะเนี่ยตีสามของเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ตำรวจสนบุคโลค่ะได้รับแจ้งเหตุมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น
เชิงทางขึ้นสะพานพระรามสามฝั่งทนมีทั้งผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิต
พอตำรวจไปถึงกลางถนนเลยไปพบนายจักรพรหรือต้า
อายุสิบห้าปีค่ะมีบาดแผลถลอกตามร่างกาย
นอนร้องขอความช่วยเหลือนะคะกู้ภัยปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ถัดไปไปเจอศพนางสาวจันทนาหรือเตยอายุสิบห้าปี
มสองเท่านั้นเองนะคะนอนหงายจมกองเลือด
กระโหลกศีรษะเปิดร่างกายแหลกเหลว ห่างไป สามสิบ เมตร
รถจักรยานยนต์ด้านขวามีรอยครูด ตะแคงอยู่ข้างถนนนั่นแหละค่ะ
จากการสอบสวนนางสาวเอซึ่งเป็นเพื่อนอีกหนึ่งคนบอกว่า
เป็นเด็กอยู่ชุมชนวัดไซแถวเจริญราษฎร์ก่อนเกิดเหตุขี่รถจักรยานยนต์ออกมาเที่ยวกันมากันสามคัน
และสองคนก็เป็นหกคนด้วยกัน ระหว่างขึ้นสะพานพระรามสามจะกลับบ้านอยู่แล้วนะ
เห็นถนนโล่งค่ะทั้งสามคันก็เลยแข่งกันมาด้วยความเร็วเลย
และมีคนซ้อนท้ายถ่ายคลิปไว้ตลอดเลยจนกระทั่งมาเห็นอุบัติเหตุเต็มๆนี่แหละค่ะ
เนี่ยค่ะเบนเข้าช่องขวาสุดแล้วมันเสียหลักค่ะไปชนแบบนี้นะคะ
ลักษณะก็คือสะบัดนะเนาะ ใช่ นี่หมวกกันน็อกก็ไม่ใส่ใช่ไหม หรือและนี่คนที่ไม่ได้เกิดอุบัติเหตุ
แต่นี่คือนอนขี่แล้วขายกลอยแบบนี้เลยอะ อืม อ่าเบื้องต้นตำรวจนำศพส่งชันสูตรที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะคะ
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะแต่ว่านี่ก็อยากจะให้ชมนะเป็นเรื่องของตัวอย่างวัยรุ่น
คือไม่รู้จะเตือนเร็วเตือนจนไม่รู้จะเตือนยังไงจริงไหนจะเรื่องหมวกกันน็อกไหนจะเรื่องการใช้ความเร็ว
นี่รู้กันบ้างไหมว่ารถแต่ละประเภทเขาใช้ความเร็วเท่าไหร่ตามกฎหมาย

ถ้าไม่รู้นะคะทำมาให้แล้วดูเลยนะคะแคปหน้าจอเอาไว้ทำเป็น screen saver หน้าจอโปรไฟล์ก็ได้จะได้จำได้
และนี่เป็นกฎหมายล่าสุดประกาศไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานี่เองนะคะ ประกาศโดยราชกิจจานุเบกษาเอาดูเรื่องของรถยนต์ก่อน

ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ใครวิ่งเลนขวาสุดอย่ามาวิ่งต่ำกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ผิดกฎหมาย
ถ้าคุณคิดว่าคุณเหยียบไม่ถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงไปวิ่งเลนอื่น

รถบรรทุกรถโดยสารไม่เกินสิบห้าคนความเร็วไม่เกินเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นไม่มีเลนขวาไม่มีเลนไหนนะคะ
รถโดยสาร เจ็ดถึงสิบห้า คนไม่เกิน หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ
อันนี้ต้องจำเลยนะรถตู้ขารถตู้คุณวิ่งเร็วนะ ไม่เกินหนึ่งร้อยนะคะ
รถชักจูงรถยนต์สี่ล้อเล็กรถยนต์สามล้อไม่เกินหกสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ
มอเตอร์ไซค์ไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ย้ำไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแปดสิบสองก็ไม่เอานะคะ

บิ๊กไบท์ด้วยความที่เครื่องมันแรงให้ไม่เกินหนึ่งร้อยสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงบวกไปไม่ได้แล้วนะคะ
ส่วนพวกรถโรงเรียนรถรับส่งนักเรียนห้ามเกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ
อ่านี่คือกฎใหม่ที่ออกมาเพราะฉะนั้นจำให้ขึ้นใจและพอตำรวจเขาไปจับเนี่ยเถียงเขาไม่ได้นะคะทีเนี้ย
ถูกต้องจำกันเอาไว้นะคะ